ยังอยู่ที่เรื่องบนถนนไปที่กำแพงเพชร ผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขับรถมาตามทางปกติแต่จู่ๆครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
รถกระบะคันหน้ากลับรถเลย นี่ฮะ ดูนะครับ
กลับแล้วล่ะกลับแล้วนี่ไง โอ้ยสอยท้ายไป รู้เลยว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดที่อำเภอไหน อำเภอไหน
อำเภอใจ อยากจะเลี้ยว โอ้โห เลี้ยวเลี้ยวเลยจริง กลับตามอำเภอใจเลย
ค่ะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดฮะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้สิคือต้องดูแม่แล้วก็กลับเลนนี้ด้วยนะ
นี่คือถนนสายท่ามะเขือกำแพงเพชรนะครับตำบลท่ามะเขืออำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรครับจับภาพรถกระบะสีประตูสีขาวอะ
ขับมาตามปกติแล้วก็มีรถกระบะสีเงินเนี่ย
จอดอยู่ข้างทางชิดซ้ายเลยนะเนี่ยแล้วก็กลับรถแบบนี้เลยครับ
ชนกันสิครับหลังเกิดเหตุตำรวจสภคลองขลุงกับกู้ภัยนะครับ
เข้าตรวจสอบพบรถกระบะสี่ประตูสีขาวคันที่ถูกชน
ตกลงไปในป่าอ้อยข้างทางสะบัดสะบัดสะบัดตกลงไปเลยนะฮะ
มีนางสาวพัชราพรพิมพ์นนทองอายุยี่สิบเอ็ดปีเธอเป็นคนขับครับ
นั่งอยู่ในรถนะมีแผลที่ข้อมือแล้วก็มีอาการเจ็บหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวก
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลคลองขลุงนะครับ
ส่วนสภาพรถกระจกหน้าแตกครับแล้วก็มีร่องรอยความเสียหายทั้งคัน
ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถกระบะสีเงินครับทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิง
เก้าแปดสองสี่ อุทัยธานี มีนางลำพูนแข็งเขต ขออภัยครับ
นางลำพูนแข็งเขตรักการอายุห้าสิบสองปีเป็นคนขับนะครับ
ยืนอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละเธอไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
ส่วนสภาพรถฝั่งหน้าด้านซ้ายเสียหาย
เล่าบอกว่ากำลังจะขับรถไปที่ตลาดทุ่งมะเขือ
แต่เป็นจังหวะรถของคู่กรณีที่ขับตามหลังมาพอดีเนี่ยนะฮะ
ชนท้ายรถคู่กรณีทำให้เสียหลักตกข้างทางไป

ค่ะ ชาวบ้านเล่าบอกว่าบริเวณนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ
เนื่องจากเขากลับรถกันเป็นประจำครับ

แบบนี้ไม่ได้นะคะอันตรายนะคะ